มาเนี่ยคุณสืบสกุลดูด้านหลังของเราสิ
ทำไมแค่เห็นข้อความพาดหัววันนี้ดิฉันรู้สึกปวดใจยังไงก็ไม่รู้
ดูสิคะแพงทั้งแผ่นดิน
สินค้าจ่อขึ้นราคาอีกเพียบเลยขอฟุบโต๊ะก่อนได้ไหมฮะ
หลายคนกุมขมับเลยเอาจริงคุณผู้ชมณภาวะนี้
เรื่องของโรคระบาดโควิดเป็นสิ่งที่เราต้องกังวลกัน
แล้วเรื่องปากท้องจะอยู่ยังไงจะตายกันอยู่แล้ว
เศรษฐกิจปากท้องก็ต้องติดตามกันนะฮะ
อะไรขึ้นบ้างล่ะครับหมูก็ขึ้นมาแล้ว
เนื้อไก่ก็ขึ้นราคาไข่ไก่ก็ขึ้นราคา
ต่างนานาจะตามมาอีกนะครับ
ดังนั้นเป็นข่าวแรกที่เราจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันเลยนะครับ
กรณีที่นี่แฮชแท็กแพงทั้งแผ่นดิน
เทรนด์ยอดนิยมในทวิตเตอร์ของประเทศไทย
คุณดูสิฮะมียอดทวิตมากกว่า เก้าหมื่นหกพัน ครั้ง
เพราะว่าต่างคนต่างทนไม่ไหวนะฮะ
ที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาเพียงแค่

ข้าวของขึ้นราคานำโด่งไปแล้วครับ

หมูแพงขึ้นอีกกว่ากิโลกรัมละห้าสิบบาท
เพราะเกิดโรคระบาดสัตว์ทำให้หมูขาดตลาด

พวกวัตถุดิบอาหารสัตว์อะไรต่าง
ต้นทุนของผู้เลี้ยงเขาบอกมันสูงขึ้น
ตามมาด้วยครับไข่ไก่ปรับขึ้นแผงละหกบาท
ไข่ไก่ปรับมา สองสาม วันนะฮะ
ก็คือประกาศมาตั้งแต่วันที่เจ็ด

เนื้อไก่ขึ้นตามอีกกิโลกรัมละสิบสามบาทครับ
ทั้งหมดเป็นวัตถุดิบคู่ครัว
ผู้บริโภคต้องบริโภครวมถึงร้านอาหารต่าง
ก็ต้องปรับราคาของเมนูอาหารต่างด้วย

เมนูกันตายนึกอะไรไม่ออกนึกถึงข้าวไข่เจียว
แต่พอไข่มันแพงมันก็ต้องปรับเพิ่มราคาไง
กะเพราหมูอย่างนี้โอ้โหหมูแพงก็ปรับขึ้นราคาอีกนะฮะ
อีกเมนูละ ห้าถึงสิบ บาทเป็นอย่างน้อยนะครับ
อันนี้โหเขาบอกหมูมาก่อนไข่ตามมาแล้วก็ไก่ก็ตามมาอีกนะฮะ
นี้เป็นของคู่ครัวของคู่ร้านนะครับ
ส่วนเรื่องของค่าครองชีพต่างอีกนะคุณฮะ
ค่าทางด่วนก็จุกกันไปแล้ว
ปรับขึ้นไปแล้ว สิบห้าถึงสามสิบห้า บาทนะครับ
ก็คือทางด่วนศรีรัฐวงแหวนรอบนอก
ปรับไปแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว สิบห้า ธันวาคม
ทีนี้สิ่งที่จะปรับขึ้นอีกตรึงต่อไปไม่ไหว
ก็คือค่าเรือโดยสารคลองแสนแสบ
ที่จะขึ้นระยะละหนึ่งบาท
เพราะบอกว่าตรึงค่าโดยสารมานานกว่าสองปีแล้ว
ขึ้นกันเมื่อไหร่คุณสิบสี่มกราคมนี้

วันศุกร์นี้ฮะตรวจเช็คราคาให้ดีนะครับ

ท่านเคยขึ้นไปท่านั้นแปดบาทจะขึ้นไปเก้าบาท
ส่วนไปลงอีกท่านึงก็อาจจะเก้าบาทขึ้นเป็นสิบบาท
อะไรอย่างนี้นะฮะ เช็คให้ดี
ส่วนสิ่งที่โอ้โหอันนี้ก็สำคัญมากก็คือก๊าซหุงต้ม
คุณก๊าซหุงต้มขึ้นราคาแบบขั้นบันได
ดีเดย์หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะฮะ
เคยตรึงราคาก๊าซไว้ถัง สิบห้า กิโลกรัมที่ราคา สามร้อยสิบแปด บาท
ก็ขยับราคาขึ้นในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับ

เตรียมขึ้นหน่วยละ สิบหกบาทเจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ต่อหน่วย
โอ้แต่ว่าเมื่อเช้าเลยคุณผู้ชม

ขับรถออกมาเอาเลี้ยวเข้าปั๊มจะเติมน้ำมัน
เอ้า นี่เขาปรับขึ้นราคาน้ำมันทุกชนิดนะ

บอกหมูแพงคาดลากยาวอีกหลายเดือนนะ
ไข่ก็ยังไม่ชัวร์จะแพงอีกนานแค่ไหนนะฮะ
เพราะขึ้นอยู่กับการนำเข้าปู่ย่าพันธุ์
แล้วก็ต้องดูคณะกรรมการนโยบายพัฒนาไก่ไข่
เอกบอร์ดสรุปเรื่องการนำเข้า
ตู่สั่งพาณิชย์เร่งแก้ราคาหมู

แล้วก็ขู่พวกฉวยโอกาสขึ้นราคาด้วยนะครับ
และมีข้อมูลออกมาบอกว่ามันขึ้นตามกลไกตลาดโลก

ค่าเฉลี่ยของราคาสินค้าอยู่ในระดับสูงสุด
นับตั้งแต่ปีห้าสี่โอ้โหมันมาจุกกันปี

จนกระทั่งต่อเนื่องปีหกห้านี้นะครับ
ก็สิบกว่าปีไม่ได้ขึ้นราคากันขนาดนี้
อันนี้เขาบอกกลไกตลาดโลกด้วยนะครับ
แล้วก็ชาวโซเชียลโอดครวนว่าของขึ้นราคา

แต่ที่ไม่ขยับไปไหนเลยก็คือค่าแรงของคนไทย
เมนต์ส่วนใหญ่ก็ส่งไปถึงรัฐบาลนะครับ

อย่าปล่อยภาระให้ประชาชนต้องแบกกันแต่ฝ่ายเดียว
นี่คือคอมเมนต์ต่างหลังจากที่แฮชแท็ก
แพงทั้งแผ่นดินติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับ
ใช่ค่ะนี่คุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้มาก็ได้นะคะ

มันส่งผลกระทบไปถึงภาพรวมทั้งประเทศจริงอะเนาะ